คุณผู้ชมฮะเปลี่ยนอารมณ์พาคุณผู้ชมออกต่างจังหวัดไปอีสาน
โคราชครับเขาบอกว่าที่นั่นไปเจอกับกล้วยประหลาด
โอ้โหรูปร่างมันคล้ายกับพญานาคแฮะ
ไปกันแถวนี้ที่บ้านของนายทองสุก

อยู่ที่บ้านเลขที่ แปดสิบสอง บ้านราชสุขสรรค์อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
โคราชนั่นไง ใช่ใกล้นี่แหละ
นี่มีบางสิ่งบางอย่างมันออกมาอย่างนี้ แทงออกมาแหลมเลยอะ
เขาบอกว่ามันแทงเครือออกมากลางลำต้น
แถมคล้ายพญานาคออกมาตั้งห้าหวีมีผลกล้วยเจ็ดสิบห้าลูกแผ่กระจาย
คล้ายพญานาคห้าเสียน ที่ ชูขึ้นฟ้าจะออกไปแตะขอบฟ้าแบบนี้ โอ้โ ฮ

แต่อย่างนี้ละกันครับคุณผู้ชมลองไปสอบถามคุณตาทองสุกเจ้าของบ้านเจ้าของกล้วย
เขาบอกว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมานะ
ลูกหลานไปทำงานต่างจังหวัด
ก็มาเยี่ยมที่บ้านนะแล้วก็เดินเที่ยวชมสวน
แล้วเห็นต้นกล้วยมันแทงปลีออกมาในช่วงปีใหม่
อะไรมันจะประจวบเหมาะขนาดนั้น

หงิกงองอคล้ายกับเส้นผมของตัวผมเอง

นี่เอาบันไดมาพาดเอาไว้แบบนี้เลย
เพื่อขอขึ้นไปดูแบบใกล้
ไม่ใช่เขาเอาบันไดพาดเขาจะไปตัดกล้วยหรือเปล่า
ไปดูก่อนสิแล้วค่อยตัดลงมา
คุณผู้ชมฮะชาวบ้านเขามีความเชื่อว่านี่แหละ
เป็นกล้วยพญานาคเพราะมีคนเขาฝัน
ฝันเห็นพญานงพญานาคไงคนที่เขามีความเชื่อเขาจะคิดว่านี่คือกล้วยศักดิ์สิทธิ์
แต่เอางี้ละกันไอ้เรื่องของกล้วยที่มีรูปร่างประหลาดเนี่ย
เราเล่ากันมามากมายหลายปีแล้วปีก่อนปีนู้นปีนั้นปีนี้ไม่ว่าจะปีไหน
ก็สัญญาว่าจะเล่าเรื่องของกล้วยแปลกต่อไปครับคุณผู้ชม
ยังไงยังมีมาให้ชมติดตามรับชมกันอีก มีหลาย อี พี หลาย ภาค ค่ะ หลาย episode
ถูก เราสัญญาว่าที่ไหนมีกล้วยแปลกเราจะนำมาเสนอ

ถูกต้องฮะเราจะนำเสนอมันต่อไปเพราะคุณผู้ชมชอบดูครับ